สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดยาวนะฮะ
หลายคนคงกำลังเดินทางกลับมากรุงเทพแองจี้เธอกลับบ้านกลับช่องมาหรือเปล่าเนี่ย
หนูหนาวหนูกลัว ฝุ่นหรือหนาวลูก ขอโทษนะคะ นี่คือมีเฟอร์เตรียมพร้อมแล้วเหรอคะ
ก็เพราะทางกรมอุตุบอกว่าเตรียมหนาวเลยไงแม่ ไม่ได้แม่ ต่างจังหวัดไหม
กรุงเทพนี่แหละหนาวเลย เยอะ วันนี้ฝุ่นมหาศาลเลยอะจริง นี่นู่น แต่ว่าฝุ่น
มาฝุ่นมาก็แปลว่าอากาศอาจจะหนาวก็ได้ใช่ค่ะ เพราะว่าความกดอากาศมันจะต่ำ
ไม่มันจะหนาวเหมือนที่หนูเตรียมชุดเลยนะเนี้ยอันนี้ชุดพีชนะพรุ่นนี้หนาวกว่านี้เนี้ยนะ
ก็ถามตัวเองสิคะมันหนาวไหมเอาอย่างนี้ในแต่ละจังหวัดที่กรมอุตุเขาบอกมาบอกว่า
เคละช่วงวันหยุดยาวเนี้ยเราอาจจะเจออากาศหนาวกันแ ต่เราเชื่อว่าที่อีสานตอนเนี้ย ค่ะ
ถามที่อีสานเขาบอกเฮ้ยมันมันหนาวมันเย็นลงถามที่ภาคเหนือเขาก็บอกมันเย็นลงเนาะ นะฮะ
กล้องจับค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อืม ก็จะตัดเข้าไปนู่นก่อนจะได้วิ่งเข้ามา

แต่แน่นอนโควิดมันก็ต้องกลับมาอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะหน้าหนาวคือตอนนี้ทุกประเทศก็คือเหมือนกับว่า
ผู้ป่วยโควิดติดเชื้ออะไรอย่างนี้เพิ่มมากขึ้น
แต่ตอนนี้ที่ไทยก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะ
เราจะยังไงเราจะต้องระวังมากตัวระวังตัวมากน้อยแค่ไหน

แล้วเขาบอกว่าแล้วตอนนี้สายพันธุ์อะไรแล้วบ้าง

คือตอนนี้คนงงว่าตกลงตอนนี้มันคือสายพันธุ์อะไรเหรออยู่ยังไงแบบไหนบ้าง

คือวันนี้มีคำเตือนจากคุณหมอมนูนด้วยว่าอ่า
เมืองไทยเดี๋ยวรอเลยว่าสายพันธุ์ไหนจะเข้ามา
แต่ที่แน่ที่คนตื่นตกใจกันคือมันมีข่าวที่ว่ามีผู้ชายไทยเป็นผู้สูงอายุอะค่ะ

โควิดมันกลับมาหนักถึงขั้นทำให้คนเสียชีวิตอีกแล้วหรือเปล่า
คือเบื้องต้นพอไปไล่ตรวจสอบดูนะคะ
คือคุณลุงเรียกว่าคุณลุงแล้วกันเนาะเพราะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
คุณลุงคนนี้ก็คือเดินทางไปแสวงบุญกับครอบครัว
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้ว
ทีนี้ก่อนเดินทางกลับประมาณสามวันเนี่ย
คือคุณลุงก็มีอาการเริ่มมีอาการแล้ว
คือลักษณะคือหอบหืดเหนื่อยไอแต่ก็รักษาตามอาการไป
ทีนี้ตอนก่อนจะขึ้นเครื่องอยู่มีอาการเหมือนกับอ่อนแรง
คือเดินไม่ค่อยไหวแล้วต้องใช้รถเข็นพาขึ้นเครื่องไป

เครื่องบินก็บินมากำลังจะกลับมาที่ประเทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ

โอเคคุยกับมิ้นก่อนเนอะ
โอเคพอกำลังจะบินกลับมาที่ที่ประเทศไทยค่ะ

เขาก็เหมือนสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคุณลุงนั่งแล้วแบบเหมือนคอพับไปเลย
ดูลักษณะแปลกก็เลยเรียกลูกเรือให้มาช่วย

คือโรคติดต่อทางเดินหายใจในตอนออกกลางที่มันเคยระบาดที่บ้านเรา
แต่ช่วงนั้นเนี่ยมันไประบาดที่ตะวันออกกลางซะเยอะ

เอาเหรอ ทำไมอะ ตัดสิตัดสิตัดไปสิ
โอเค ฟังต่อค่ะ แล้วทีนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยเหมือนกับว่าไปตรวจสอบกันดูว่ายังไงก็เลยให้ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่สถาบันบำราศนราดูรปรากฏว่าตรวจไปแล้วเนี่ยเจอเชื้อ ซาร์สโควีสอง ก็คือเชื้อโควิด

ก็เป็นโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง

พรบโรคติดต่อปีห้าแปดนะคะ

ส่งร่างไปชนะสูตรแล้วล่ะว่า

ทีนี้เขาก็เลยบอกกันว่าตอนนี้ต้องเตือนกันหน่อย
สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปด

ได้วัคซีนไปหรือยังไม่ได้ฉีดวัคซีน

ในสี่เข็มสามเข็มก็คือไม่พอแล้ว

ใครที่ฉีดเข็มสุดท้ายนานเกิน สี่ถึงหก เดือน
เขาบอกว่าต้องไปฉีดเข็มกระตุ้นแล้ว

ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ
ส่วนที่คุณหมอมนูนะคะ

ประเทศไทยตอนนี้ให้ระวังเลย

สายพันธุ์ไหนระบาดในอินเดีย

มันจะเข้ามาระบาดในบ้านเรา
ก็คือถ้าลองไล่ย้อนกลับไปเลยค่ะ

ต้าเจอครั้งแรกคือที่อินเดียใช่ไหมคะ

แป๊บเดียวมันก็เข้าไทย

แล้วก็แพร่กระจายได้แบบได้ไวได้เร็วด้วย

เพราะฉะนั้นก็คือเฝ้าระวังกันเอาไว้ด้วย รุนแรง

แต่ก็คือมันแพร่ง่ายติดง่าย

คือสำหรับคนทั่วไปที่ฉีดวัคซีนก็อาจจะไม่รุนแรง
แต่ถ้าสำหรับกลุ่มเสี่ยงกับสำหรับคุณที่หกศูนย์แปดหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็กลับมาเหมือนเดิมว่า โควิดวัคซีนอะติดไม่ติดให้ฉีด
ไม่ใช่กันติดแต่ฉีดกันตาย
ใช่ค่ะมันไว้ฉีดกันตายค่ะ
เขาบอกว่ามันใช้เวลาสั้นกว่าเดิมด้วยเมื่อก่อนอะกว่าที่โอมิครอนจะมา กว่าที่โอมิครอนจะมาแทนเดลต้า
มันก็ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณหก เจ็ด แปด เดือน
แต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าสามเดือนสี่เดือนมันก็สายพันธุ์ใหม่

เอาละนั่นก็คือเรื่องโควิดที่เราติดตามกัน
แล้วก็ตอนนี้หลายคนก็เริ่มหยุดยาวกันแล้ว
เขาบอกมาทำอาทิตย์อีกอาทิตย์นี้ใช่ไหม

สองสามวันเนี่ยนะ สองอาทิตย์ติดต่อกันไง

เพราะเห็นฉันเห็นทีมงานฉันนับวันแล้ว
นับวันกันแบบเหลือแบบอีกอาทิตย์นึงแล้วก็อาทิตย์หน้า
เราก็จะเข้าสู่เทศกาลแห่งความสุข

เตรียมตัวแล้วคือแม่เขานี่เขาบอกแล้วโคราชหนาว โคราชหนาวแล้วเขาใหญ่คนเยอะมากใช่ไหมบิ๊กเมาน์เทนที่ไป
รถติดเวอร์แบบเวอร์แบบเวอร์เลย แล้วคนก็แห่กันไปเขาใหญ่กันแบบโอ้โหจนที่พักเต็มหมดเลยอะ แต่ว่า
เขาไปนอนเต็นต์นอนอะไรกันเนอะ

เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา long weekend เนี่ยมีอะไร Maroon ไฟว์

มีดีเจสเน็กป่ะ ดีเจสเน็กใช่ไหมอ่าใช่

กับมิลลิเออใช่มีอีกกับมิลลิ

คืออีเวนต์เยอะอีเวนต์เยอะไปหมดเลย

ตัดภาพก็บอกว่าคนไหน ที่อยู่บ้านไม่ได้ไปร่วมงาน
อะไรเขาเลยเศร้าไหม

นานทีก็เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้

กลับมาที่การเมืองสักนิดนึงไหมฮะ
เพราะว่าการเมืองค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นไปแล้วล่ะ

ว่าเหลือแต่เขาพูดแล้วกันว่าเขาย้ายพักไปไหน

ก็จะไปไทยสร้างชาติ
แต่รอที่นายก confirm อีกทีนึงว่าเขาจะไปไม่ไป

ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมภรรยาเนี่ย

อาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษ
เพื่อฉลองวาระครบสี่สิบห้าปีเนี่ย

สภาพยุโรปที่กรุงบัสเซิลนะครับ

ระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบห้าธันวา

ทันทีที่นายกถึงท่าอากาศยาน

อารมณ์ดีอยู่ทักทายสื่อมวลชน

สื่อมวลชนว่าเป็นห่วงบ้านเมืองหรือเปล่า

ไม่เป็นห่วงอะไรทั้งนั้นมีคนทำงานอยู่แล้ว

ไม่อยู่ก็มีรักษาการถูกต้องไหม

นายกรัฐมนตรีได้สั่งการไปหมดแล้ว

นายกบอกแม่เป็นห่วงอยู่อย่างเดียว

ความขัดแย้งแต่ตอนนี้คงไม่ค่อยมีความขัดแย้งเท่าไหร่เนาะใช่ไหม

มีแต่แบบว่าโอ้โหข่าวการเมืองเนี่ยประหนึ่งละคร เคลื่อนย้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแต่ความเคลื่อนมีแต่การเคลื่อนย้ายช่วงเนี้ย
ประมาณหลังปีใหม่เคลื่อนย้ายเยอะกว่านี้อีก เขาบอกหลัง อะไรอะพี่มดรู้อะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ปีใหม่เนี่ยเคลื่อนย้ายเยอะ ฮะ โอ้ดาวย้ายยังไม่สู้นักการเมืองย้ายเนาะเขาบอกลดลดกันซะบ้างเสนอข่าวอะไรเนี่ย อืมดาวย้ายเหรอ ดาวย้าย
เบาหน่อยสิทธิที่เขาจะพูดอะไรก็พูดได้ไม่อย่างนั้นก็จะมีผลกับการทำงานในเวลานี้
หลายอย่างจะต้องดำเนินการต่อผ่านระยะที่หนึ่ง

ระยะที่สองระยะที่สามไปทำต่อ
ถ้าพูดกันแล้วขัดแย้งกันไปทุกเรื่องเนี่ยจะไปได้ยังไง
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าเนี่ยนิด้าโพล
พักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ย
สารีรัฐวิพากษ์เนี่ยหัวหน้าพักเนี่ยอืม
จะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อ จะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อ จะไม่ได้เหรอ
นี่คือผลที่เขาสำรวจออกมานะฮะ ก็ดู อืม อ๋อเนี่ยโอกาสคือเท่าไหร่ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ถูก ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์อันนี้คือนิดาโพ นิดาโพ นะครับ
เขา ก็บอกงี้ ไม่รู้ โพลใครทำก็ไม่รู้ ไปหนักที่ไหนไปหนักที่เพื่อไทย
ใครทำใครตอบไม่รู้เหมือนกันไม่มีผลอะไร
ส่วนคำถามว่าหลังจากกลับมาจากการปฏิบัติภารกิจต่างประเทศเนี่ย
เพราะตอนนี้ก็บอกสภามันล่มอะ ใช่ไหมล่ะ รอค่ะ
สภามันล่มบ่อยอะ เป็นยังไงกันบ้าง อืมไม่ว่างกันอะเนอะ
จะแสดงท่าทีการเมืองชัดเจนหรือเปล่านายกบอกว่าเอาอย่างนี้
เดี๋ยวกลับจากเมืองนอกเดี๋ยวค่อยกลับมาตอบ

เขามีงานทำตามระบบอยู่แล้ว นายกไม่อยู่ก็มีรักษาการแทนใช่ไหม
ส่วนงานเขาก็ทำงานอยู่ทุกวันนะจ๊ะเพราะนโยบายระดับนโยบาย
นายกก็ได้สั่งการไปหมดแล้วล่ะก็อยู่ในส่วนของกรรมการ
แต่ละระดับเขาก็ทำงานไปผลทำฤทธิ์ก็ตามมา
เบาลงหน่อยนะก็สิทธิที่เขาจะพูดอะไรก็พูดได้
นะไม่งั้นเดี๋ยวมันมีผลกับการทำงานในเวลานี้หลายอย่างมัน
มันจะต้องดำเนินการต่อระยะหนึ่งสองสาม ผ่านระยะที่หนึ่งก็ต้องมีสองมีสามไปทำต่อ
ถ้าพูดกันแล้วมันขัดแย้งกันตลอดทุกเรื่องมันจะไปได้ไงล่ะ
วันเวลาที่เหลืออยู่มันก็มีเวลาไม่มากนักหรอกของรัฐบาลตามรัฐมนูลนะนะ
ก็ทุกอย่างว่าตามนั้นหมดนะจ๊ะ
ไม่รู้ว่าโพลใครทำก็ไม่รู้ แล้วใครทำใครตอบก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ไม่ส่งผลไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะไร ไม่มี ไม่ตอบ เนาะก็กำลังจะไปเมืองนอกก็เพราะฉะนั้นนาย อืมนะ
กไม่อยู่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าวันนี้สิบสองใช่ไหม สามวันนายกไม่อยู่สิบห้ากลับมาเจอนายกใหม่ก็ดูว่าท่าทีทางการเมืองของนายกคนนี้จะเป็นยังไงต่อไป พักกันสักครู่ อืม
โอเคไปดูอีกเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ในวงการตำรวจเหมือนกันนะฮะ
ก็คือเรื่องของเผยตัดสิทธิ์โกงสอบในสิบตำรวจแล้วเจ็ดสิบสามคนนะครับ
บอกตอนนี้มีการสอบเส้นทางการเงินหมุนเวียนอยู่ที่สามสิบล้านบาทนะครับ
โอ้โห คือวันนี้คุณผู้ชมครับพลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีนะฮะ
ผู้ช่วยผบตรก็เปิดเผยถึงกรณีทุจริตนะฮะ
สอบคัดเลือกในสิบตำรวจในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับ
เมื่อเดือนมีนาคมปีหกห้าบอกว่า ทางเจ้าหน้าที่เอง
เดี๋ยวนี้ผู้พบผู้นำเข้านะฮะโพยคำตอบเข้าไปในห้องสอบหนึ่งคน
ทำให้มีการสืบสวนขยายผลจนกระทั่งพบว่ามีผู้ร่วมกระบวนการทำผิดเนี่ย
ทั้งหมดเจ็ดสิบสามรายด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ได้มีการตัดสิทธิ์
การเข้าเป็นในสิบตำรวจไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ย
พบความผิดนะฮะก็ให้เข้าไปรับราชการตามปกติได้
ส่วนจะมีตำรวจแล้วก็ร้อยตำรวจเอกหญิงนายหนึ่งที่ไปพบมีเงินหมุนเวียน
ทั้งหมดสามสิบล้านบาทรวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการธุรกิจหรือไม่
เนี่ยนะครับทางผู้ช่วยพบตรท่านก็บอกว่า
ตอนนี้ได้มีการรับการรายงานนะฮะจากทางตำรวจภูธรภาคเก้ามาแล้วบอกว่า
ขอตรวจสอบให้ละเอียดซะก่อนนะฮะ โดยภายในสัปดาห์นี้จะมีการชี้แจงรายละเอียดให้ทราบกันนะครับ
แล้วก็กรณีที่พบว่ามีชื่อแล้วก็นามสกุลของผู้เข้าสอบซ้ำกันสองคน
แต่การตรวจสอบพบว่าจริงๆชื่อกับนามสกุลเนี่ยซ้ำกันนะแต่เลขที่แบบประจำตัวประชาชนของทั้งสองคนนี้ ไม่ตรงกัน ไม่ ซ้ำอ๋อ
อันนี้ก็เลยถือว่ายังไม่ได้เข้าข่ายเป็นการทุจริตหรือเปล่าต้องไปขอไปตรวจสอบก่อน
วันนี้ผบตรให้สัมภาษณ์เลย ผู้ช่วยผบตร. อ่าผู้ช่วยผู้ช่วยผบตร
คือตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันมีทุจริตหรือเปล่าเพียงแต่โซเชียลมาโพสต์ว่าอ๋อมันมีข้อสอบรั่ว
เหมือนข้อสอบหลุดออกมามีเฉลยออกมา ตรงนี้ครับเราต้องไปตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่ายืนยันที่เป็นตัวข้อสอบที่เป็นข้อคำถามและมีคำตอบเนี่ย ครับ
เราได้ตรวจสอบแล้วกับกองการสอบมันไม่ใช่เป็นการถ่ายรูปจากจากข้อสอบนะครับ
เป็นการน่าจะเป็นการพิมพ์ขึ้นมาใหม่หลังจากสอบแล้ว
อันนี้คือประเด็นแรกที่เราสามารถตรวจสอบได้ในขณะนี้ นี่นะครับ
บอกว่าพิมพ์ขึ้นมาใหม่หลังสอบแล้ว ต้องไปตรวจสอบกัน อืม
แปลว่ามีคนทำขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะหลังสอบแล้ว เออเหมือนกับคนไปไปเห็นแล้วก็ออกมาแล้วก็ทำขึ้นพิมพ์ขึ้นมาใหม่
อืมอ่านี่ทางผู้ช่วยพบตรบอกมาแบบนั้น อ่าแต่อีก ส่วนที่ เป็นเข้ารับราชการไปแล้วบรรจุไปแล้วถูกไหมคะ
ก็มีส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้ ก็ไปสอบเส้นทางการเงินก็พบว่ามีอยู่สามสิบล้านที่มีการหมุนเวียน
อ่าแล้วก็เอ่อเหมือนแบบ ตัดสิทธิ์ไปเจ็ดสิบสามคน อืม อืม
ถ้าตัดสิทธิ์แปลว่าก็เจอจริง เขาเจอ จริงเ ขาก็ยอมรับว่าเจอจริง เนาะ เขาเจอจริง อืม ใช่ไหม อ่า
ตัดสิทธิ์การเข้าเป็นในสิบตำรวจ เพราะฉะนั้นก็คือหมดสิทธิ์ไปเลย
ใช่เขาก็เจอจริงจริงแปลว่าเขาก็ต้องไล่ตรวจสอบใหม่ไหม
แบบในแต่ละปีสมมุติปีหน้าหรือปีที่ผ่านมามัน
มันกระชับรัดกลุ่มไหมหรือยังไง
เบื้องต้นตอนนี้เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ต้อง
เหมือนเขาอยู่ระบบระบบว่าจะเป็นยังไงต่อไปนั่นแหละ

มันมีปีนี้ปีเดียวจริงเหรออะไรอย่างนี้

มันก็ต้องแบบว่าอย่าไปย้ำคิดย้ำทำกับอดีต

ถูกแต่ก็ยังดีที่เขาออกมายอมรับว่า
โอเคมันมีจริงแล้วก็ได้ตัดสิทธิ์ไปแล้ว

ข่าวนี้จะเป็นที่น่าจับตามองจริง

ก็แบบว่าคนที่แบบว่าเจ้าของร้านกับขายว่า
โอ้โหเจ้าของร้านทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

แต่วันนี้เขาก็ต้องตามล่าอีกสองโจร

แต่สองคนเนี่ยจากภาพวงจรปิดข้ามประเทศไปแล้วไง

เข้าใจกันว่าน่าจะหนีไปที่เมียนมาร์แล้ว

แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่ายังกบดานอยู่ในไทย

ปรากฏว่าไปเช็คเอาสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ

ใช่แต่ว่าพื้นที่ของเมียวดีมันค่อนข้างใหญ่มากค่ะ
เพราะว่ามันกินพื้นที่ตั้งแต่อำเภอแม่ระมาทแม่สอดพบพระ
อุ้มผังบางส่วนในแนวแนวราบเนาะเพราะอยู่ตรงตรงกันข้ามนะคะ
คนที่กำลังล่าตัวอยู่คือนายกิ้งกู้กับนายต้ายีนะคะ
ตอนนี้รองพบตรก็คือบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานก็คือค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคดีนี้มาก
ก็คือเรียกตำรวจภูทรจังหวัดตากมาขอดูสำนวนคดีเองขอรับทราบข้อมูลทั้งหมด
เมื่อวานนี้ก็คือลงมาดูเองทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งคนร้ายอย่างที่บอกว่าคือคนร้ายมากัน
คนคนนึงเนี่ยโดนยิงบาดเจ็บ โดนเจ้าของร้านยิง
อีกคนเนี่ยก็คือตำรวจตามจับได้ซึ่งของกลางอยู่ที่สองคนนี้

ใช่แต่อีกสองคนที่หนีไปได้เนี่ยคือไม่มีของกลางแต่ว่าสองคนนั้นก็ต้องจับแหละ
แต่ว่าคือที่หลายคนตกออกตกใจกับคราวนี้
นอกจากเรื่องที่ว่าเจ้าของร้านยิงปืนโดนคนไล่บาดเจ็บสาหัสอะไรแล้วเนี่ย
คือสองคนนี้ก็คือคนที่โดนจับกับคนที่โดนยิง
ก็คือมีประวัติป้นทองครั้งใหญ่มาแล้วอะรอบหนึ่งเมื่อต้นปี
ที่ไปปล้นทองที่ตากเหมือนกันนี่แหละตอนนั้นได้ทองไปร้อยหกสิบกว่าบาท
แล้วหนีรอดไปได้คือหนีข้ามฝั่งไปเมียนมาร์เนี่ยค่ะ
แล้วก็รอดแบบยาวเลย ใช่ยังไม่ได้ทองคืนด้วยคือ ยังไม่ได้ทองคืนนะนะ
แล้วได้ไปเยอะไหม
กว่าบาทพี่มด ทองนะ

คือได้คุยกับคนที่โดนจับได้ค่ะที่เป็นชาวมงค์บอกว่าเขาย่ามใจ
เพราะคราวที่แล้วทำแล้วทำได้แล้วสำเร็จแล้วตำรวจจับเขาไม่ได้
ครั้งนี้ก็เลยมาใหม่ยิ่งใหญ่เกรียงไกลกว่าเดิม
มากันสี่คนเอาไซเลนเซอร์มาแล้วยิงเปิดทางแบบ
อย่างที่เห็นในคลิปว่ากล้องวงจรปิดก็คือไม่เกรงใครเลย
ยังมีการแบบบอกให้ทุกคนแบบเฮ้ยหมอบลงไปเลยแล้วก็เอาที่เจียมาเองจากบ้านอะ
ตั้งใจเอามาตัดเหล็กคือเนี่ย คือเตรียมพร้อมอะ
เนี่ยเออนี่แหละเตอร์เนี่ยคือคน เตอร์คือคนที่ถูกจับได้ที่ว่าเป็นชาวมง
วิชัยคือคนที่โดนยิงต้าเหยียกกิ้งกู้เนี่ยคือคนคุมเชิง
ดูดิแล้วก็คือคือดูคือช้านะเห็นไหมการทำ ใช่ใจเย็นมาก
คือแต่เขาพูดเองเลย ดูดิพี่หนุ่มก็มันตัดเหล็กก็ต้องใช้เวลาป่ะ
เตอร์พูดเองเลยว่าไอ้คนที่ตัดเหล็กอะค่ะพูดเองเลยว่า
ผมย่ามใจเพราะครั้งที่แล้วทำแล้วรอด
แต่คนละล้านกันถูกต้องไหม คนละล้านกันใช่ค่ะ

นี่แหละก็คิดว่าน่าจะอีกไม่นานคงจับได้

คิดว่านะอย่างคราวที่แล้วคือมันหายไปทั้งคู่
มันมันตามอะไรไม่ได้เลยแต่ครั้งเนี่ยจับได้ตั้งสองคน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนติดตามกันเนอะ
ใช่เพราะแต่จริงป้นทองมีเกือบทุกวันนะคะ
ทุกวันอย่างที่มิ้นบอกว่าอยู่ที่ว่านำเสนอข่าวหรือไม่ได้นำเสนอข่าว

เหมือนอะคนตกงานก็เยอะด้วยแล้วคนก็
แล้วช่วงนี้เหมือนพวกพนันกับยามันก็เฟื่องฟูมากจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างเยอะ
นั่นคือข่าวเครียดหมดแล้วเอาเบาบ้างไหม

คือวันนี้เขาถึงขั้นไปเปิดใจเจ้าของร้านเลยนะ
เปิดใจเจ้าของร้านบอกนี่เธอ
สาวเนี่ยสองรอบนะ สองรอบไม่ใช่รอบเดียวสองรอบ เอาดอมาราธอนเธอ สามชั่วโมงลูกค้าเนี่ยบอกว่าไงรู้ไหม ไม่กล้ามาซักผ้าเลยตอนค่ำเนี่ย
อยากบอกคนก่อนอย่าหาทำแบบนี้เลยเรื่องเนี้ยมันเกิดจากกรณีเจ้าของร้านซักผ้าเนี่ย
ย่านหนองจอกนี่เองนะฮะ ถูกตอนนี้ไปตรงไหนก็จะมีตู้หยอดเหรียญเนี่ย แบบตู้หยอดเหรียญ
อะแยะไปหมดเลยใช่ค่ะเขาเข้ามาร้องเรียนสื่อมวลชนคุณภาพอะภาพ
ภาพเปิดได้เนอะ หลังพบภาพกล้อง วงจรปิด เขาเบอร์เบอร์หน่อยสิ เฮ้ยเบอร์ภาพมาสิ
มันจะพูดไป มันเป็นข่าวเออ เบอร์เบอร์ภาพไปเบอร์เบอร์ภาพไป
ซึ่งคนอื่นเขาต้องมาซักผ้าเป็นตู้หยอดเหรียญที่ทุกคนมันเป็นยุคใหม่ที่คนต้องมาหยอดเหรียญนะ
ค่ะ เขาบอกพบภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยพฤติกรรมของชายหญิงคู่หนึ่งมาจอดรถก่อน
ลักษณะเนี่ยคล้ายกับมีเพศสัมพันธ์กัน เมื่อเดือนกันยายนนะฮะ
แล้วก็กลับมาก่อเหตุอีกในลักษณะเออจอดข้างร้านทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเปลือยท่อนล่างฮะ
คืออย่างนี้ ไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ประมาณสักก่อนหน้านี้ประมาณ กันยากันยายน
มันจะมีรถคันนี้มาจอดอยู่ปรากฏในตอนนั้นเองเนี่ยมีผู้ชายคนนึงเนี่ย
ลงมาจากรถใน สภาพด้านล่างเนี่ยเปลือย เปล่า อืมเปลือยเปล่า
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีหญิงสาวอีกคนนึงเนี่ยเดินอ้อมรถมาแล้วมานั่งคุกเข่า
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือใช้ปากช่วย oral sex oral sex ตายละหนุ่ม
นั่นคือครั้งแรกตอนแรกเขาตกใจบอกเออเกิดอะไรขึ้น เมื่อเดือนกันยายน
ทำไมมาทำแบบนี้เจ้าของร้านเลยไปแจ้งความ ไปแจ้งความตำรวจบอกไม่ได้หรอก
ลงบันทึกประจำวันได้เท่านั้นเพราะเจ้าของร้านถามอ้าวทำไมแค่ลงลงบันทึกประจำวัน
ตำรวจบอกว่าอ๋อไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า ไว้ แล้วใครมาทำซึ่งหน้าพี่ ขอให้เป็นเหตุซึ่งหน้าแล้ว
ตำรวจจะจัดการให้ เขา ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงหลังจากนั้นเวลาผ่านไปวันนี้ไงซึ่ง หน้าแล้วเนี่ย
ก็เกิดเหตุการณ์ครั้งล่าสุดนี่แหละก็มีชายหญิงคู่นี้เนี่ยมาอีกนะฮะ
คราวนี้เดินขึ้นมาในร้านเปลือยท่อนล่างทั้งสองคนผู้ชายใส่รองเท้า
แล้วก็ใส่เสื้อเชิดเป็นรองเท้าหุ้มหุ้มส้นนะ
หลังจากนั้นเดินเข้ามาแล้วก็มาจัดกันอยู่ที่หน้าตู้ตู้ซักผ้า
คอนเทนต์ไหมอะ คนไทย ไม่รู้คอนเทนต์ไหมไม่รู้ มันเป็นความน่าหลายคนก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์
แต่สังเกตดีดีมันไม่เห็นกล้อง ไม่มีกล้อง ใช่ นะ
ลักษณะว่าเป็นรสนิยมพาน้องชมวิว
ปกติแล้วอาจจะชอบพาชมทิวทัศน์ภูเขาต่างๆนานา
อันนี้มันรู้สึกไม่มีภูเขาเปลี่ยนโลก็เลยเปลี่ยนโล
มาดูนี่แหละฮะเป็นตู้ซักผ้าเห็นไหม
ตอนแรกเดินออกมาเนี่ยเห็นถอดกางเกงก็คิดว่าเอ๊ะเอากางเกงมาซักอยู่ที่นี่หรือเปล่า
แล้วเลยจะมาเอากางเกงคืน ปรากฏว่ามันไม่ใช่
ไม่แต่เขาบอกว่าไงรู้ไหม ต้องการจะโชว์ ทำไมฮะ
ก็นี่ โชว์นักศึกษาเธอเพราะร้านนี้นักศึกษาซักกันเยอะ
คือเขาบอกว่าตรงจุดนี้มันมีหอพงหอพักเยอะแยะมากมาย
ปรากฏว่าเรื่องเนี่ยมันแดงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
บังเอิญว่ามีชายคนนึงเนี่ยเป็นพลเมืองดีเขาขี่จักรยานจะไปซื้อของ
หลังจากนั้นพอเขาผ่านมาเสร็จปุ๊บกำลังจะกลับบ้านเขาบอกว่าโอ้โหขาเขาปั่นแทบหลุดจากจักรยาน

เขาบอกว่าเขาปั่นกำลังจะกลับถึงบ้านแล้วเขาได้ยินเสียง

หรือว่าผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกาย
เขาก็เลยไปแอบข้าง

เหมือนเหมือนนอนคว่ำหน้าอยู่ในรถ

ก็เนี่ยตอนเขาบอกว่ายังงงไม่รู้จะทำยังไง

เพราะครั้งแรกเขาเจอกล้องวงจรปิด

ถอดกางเกงลงมาแล้วก็เข้ามาในร้าน

ที่เขาไปแบบอัลดอร์ที่รีสอร์ท
ต่างจังหวัดแล้วเจ้าของรีสอร์ทเขามีคนถ่ายภาพมาแล้วไปแจ้งความ

อันนี้ตำรวจบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าลงบันทึกประจำวัน
แต่เขาบอกล่าสุดเนี่ยพยายามสืบสวนพอทราบตัวสองคนนี้แล้ว

แล้วกำลังจะนำตัวมาสอบสวนถึงสาเหตุว่าทำอะไรกันน่ะ

เหรอแล้วก็ข้อหาเนี่ยก็คือจะแจ้งความกระทำอนาจารย์
ในที่สาธารณะ โทษ อืมห้าพันบาท ก็มันเป็น ข่าวไง
ก็เนี่ยพอมันเป็นข่าวขึ้นมาไงแต่ว่าตอนแรกที่ไม่เป็นข่าวอะ
ก็ เออก็ไม่ดูดิ ไม่รับ ตอนนั้นเนี่ยต้นยางใหญ่ๆแถวเชียงใหม่
จำได้ไหม ที่ไปมีอะไรกันอู้ฟ้าผ่าไงเธอ ฟ้าผ่า ไง ใช่ เอาด อไง
เห็นไหมล่ะพาน้องชมวิวไงไม่มันมันไม่ตกใจเหรอพี่
สมูทเหรอแม่ คืออันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าจะเป็น
ใช่แต่อันนี้มันไม่เห็นกล้อง อันนี้เป็นกล้องมือถืออันเดียวก็ได้แล้วนะ
แต่อันนั้นมันไม่มีกล้อง เออนี่มันดันจากกล้องวงจรปิด
แล้วเขาได้อะไรอะได้ความความเพลิดเพลินอย่างนี้หรอคะ
ไม่มันมันได้รับความเหมือน อะดรีนาลีนมันจะหลั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมั้งตื่นเต้น
จริงเหรอ คือแบบอาจจะลงไปแล้วแบบเห็นเห็นเครื่องปั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
แล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยกูต้องทำให้เร็วกว่าเครื่องปั่นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ของมัน แต่อันนี้มันผิดกฎหมาย ใช่ไหม เออก็ใช่ไงคือมันมันมัน
มันมาทำอยู่ในร้านซึ่งเป็นเป็นร้านที่แบบเป็นคนอื่นก็สามารถไปหยอด
หลงเหรียญได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่ละคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้ว
คือไงอะก็ ก็มองหน้าเขาอย่างเงี้ยเหรอ ใช่แล้วแล้วคนที่พลเมืองที่เห็น
เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะโอ้โหเขาพูดซะเสียคนเลย มีไหม
เรามีไหม พลเมืองดีบอกเลยบอกว่าโอ้โห อะไรไหมเรา
มันทำแบบนี้ได้ยังไงลักษณะเหมือนเป็นสัตว์ที่อยู่ข้างถนน เออ
อย่างนี้เลย ใช่ เรามีเสียงหน่อยเนาะต้อง
นักศึกษาอยู่ในร้านสามสี่คนประมาณเนี้ยครับ พอเขาเขาก็ตั้งใจ
นักศึกษาเขาคือเปิดแล้วก็ทำอนาจารย์กัน
คือเขามีอะไรกันตั้งแต่ตีสองถึงตีสาม
อยู่รอบนอกมากกว่าไม่มีคน

นักศึกษานั่งอยู่แตกคือตกใจไง

นี่เจ้าของร้านเขาออกมา นี่เจ้าของร้านแต่จริงๆคนที่ถ่ายที่อีกคนนี้เป็นพลเมืองดี
คลิปไปได้เลยเห็นเหตุการณ์ที่ปั่นจักรยาน อันนั้นน่ะโอ้โหแกด่าซะเสียเลย ที่จักรยานเท้าหลุดอะ
ก็เมื่อกี้นะคุณมามัสอะไรส่งมา
ม้าเมื่อกี้ส่งมาคนเราเดี๋ยวนี้มันไร้ยางอายกันเยอะเหมือนกันเนาะ
เขาก็ว่างั้นซึ่งเจ้าของร้านก็บอกว่า
เมื่อกี้เขาฝากว่าร้านเขาบริการซักผ้า
ไม่ใช่สถานที่ทำกิจกรรมเพศสัมพันธ์
เขาบอกเลยบอกว่าถ้าทำแบบนี้นะไปเปิดโรงแรมเลยดีกว่า

ไม่มีตังค์ไปขอเจ้าของร้านเขายังเขาทำไปโพสต์โอลี่แฟนอ๋อเนี่ยมีคนบอกเออ
ได้มีการตั้งกล้อง หรือเขาใช้มือถืออยู่ข้างในเธอ หรือเขาต้องการแค่ให้เป็นข่าว
เพราะมันครั้งที่ สอง คืออย่างนี้มันลงจากรถมาเนี่ย มันกางเกง ไม่กางเกงไม่มีเออ พี่หนุ่ม

แล้วลองใส่รองเท้าผู้ชายใส่รองเท้า
หุ้มข้อใช่ไหมคืออ๋อคือตั้งใจอะดิถ้าเกิดว่าเราใช่ตั้งใจไง

แต่ถ้าเกิดเขาถอดกางเกงอย่างนี้มันก็ติดรองเท้าไง
แสดงว่าเขาตั้งใจว่าเออออกมาจากบ้านเนี่ย
แก้ผ้าช่วงล่างมาแล้วแล้วใส่รองเท้าออกมา

แล้วก็ผู้หญิงไม่ใส่ผมสังเกตหมด
สังเกตหมด เธอตื่นแล้วเนอะเธอตื่นแล้วเนอะสองข่าวแรก
เข่าหรือเปล่า ไม่ใช่ เอาพี่หนุ่มอะถ้าเขาเตรียมตัวเขาต้องรู้ว่าเขาต้อง ใครจะไปใส่ขนับเข่า
อะ แล้วไม่ใส่กระจับเลยเหรอ ไม่แต่ แต่ที่แน่ๆทางฝั่งพลเมืองดีที่ขี่จักรยานแล้วไม่เห็นน่ะ อันนั้นน่ะเขาบอกเขาตกใจจริงๆ
เขา ตกใจ เขาบอกว่าเ ขาบอกว่าเสียงผู้หญิงน่ะร้องโหยหวนเหมือนกับว่า เขาอายุเท่าไหร่เธอ
ทรมาน โดนทำร้ายทรมานอยู่เหมือนเสียงนี่ทรมานมาก
เออ ผมนะวันนี้อ่านไปอุ้ยสงสารผู้หญิงไป พี่หนุ่มแอปแล้วอีหนุ่ม
พฤติกรรมเธอบ่งบอกเธอเอาง่ายนะเมื่อกี้เธออ่านข่าวเออเออเหมือนเธอ
เธอเพิ่งตื่นฉันรู้แม่ข่าวพวกนี้ขึ้นมาเธอตื่นแล้วแบบว่าเธอมีแบบว่า
ผมกลัวคุณอ่านผิด ฉันก็ต้องอ่านไปตามสคริปต์เธอ
รายละเอียดมันมีมากกว่านั้น นั่นไง แองจี้มันเขียนมาสี่ห้าบรรทัดเนี่ย
ก็นั่นแหละก็กลัวไงกลัวเดี๋ยวคุณแม่ไม่อินไง ฮะ
ข่าวนี้มีรายละเอียดไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะครบถ้วนไหมคะ ครบถ้วนเลย
ตอนนี้ก็ตังตามจับอยู่ ตามจับอยู่ ก็ถ้าสมมุติเขาจับคือไม่ได้โดนอะไรเยอะ
แต่หมายถึงว่า มันอยู่ที่ จิตใต้สำนึกของเราว่าเฮ้ยมันควรจะทำหรือเปล่าหนึ่ง ก็ห้าพัน
มันเขตที่แบบว่ามีนักเรียนนักศึกษาอยู่กันเยอะจะมีอะไรกันสนุกสนานกัน
ก็ไปที่อื่นไหมไกลคนหน่อยไหม แล้วก็มันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย จริง
คุณอาจจะโดนโทษปรับเต็มที่เลยเนี่ยห้าพันบาท เพราะว่าอืม
แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะเนี่ยมันมีโทษปรับอยู่ ห้าพัน บาท
แล้วมาทำอยู่กลางถนนริมถนนเออริมถนนอะดูดิ

สิบสอง อุ้ยมีคนพูดเหมือนกัน ทำไมอะ

ไม่ใช่คนมันเหงา มันติดไป

หน่อยไหม แต่คนก็วิจารณ์กันอย่างนี้จริงจริงโอ้ยเหนื่อย

การเป็นมนุษย์กับการเป็นสัตว์มันต่างกันที่ว่ามนุษย์อะ
มีสำนึกผิดชอบชั่วดีรู้ว่าอะไรควรไม่ควร

เช็คสิ เช็คสิเดี๋ยวเราไปฟังกับ เธออยากเห็นน่ะ

อุ๋ยคำนะ อุ๋ยอุ๋ยไม่น่าจะบรรยายได้ขนาด
โอเคไปให้อุ๋ย ไปอ่านข่าวกับพี่อุ๋ยนะ
อมไปแล้วใช่ไหม ใช่ต้องเข้าไปอ่านข่าวไปทำกับอุ้ย เออไปอ่านข่าวกับพี่อุ้ย เธอ เธอซ้อมไปแล้ว
หนูหนูเก็บข้อมูลรายละเอียดมาแล้ว จดไปแล้วนะเพราะไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวยายมิ้นจะเป็นคน แม่เขายัง
ซี จี ป่ะ โอ้ ซี จี ไทยรักการละครเธอ ไม่มีเดี๋ยวโดนก ไม่ได้สิไทยรักการละคร กสทชเรียกพอแล้วเหนื่อยเหนื่อยกับก
นชเดี๋ยวโดนเรียกอีกเอางี้ฝากทุกคนได้แบบนี้นะคะ

ยังไงเออหรือว่ามันเป็นฟิลของเขาอะไรอย่างนี้
เออแต่ผมผมผมยังไม่รู้ว่ารายละเอียด

จะเป็นคนเป็นคนมีรสนิยมแบบนี้ อืมน่าชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม ล่าสุดสาวเริง ว่าไงมีไหม เดี๋ยวรอ

เอางี้ก่อนนะพักสักครู่เดี๋ยว

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ข่าวพี่หนุ่ม มดดำ อีบ้า อีบ้าเก็บไป ไม่ใช่ให้ดูอะไร
คุณไปดูอะไร คุณดูอะไร สองครั้งอะเหรอ ดูกล้องวงจรปิด
เออคุณต้องศึกษานะก่อนที่จะทำข่าวพวกเนี้ย
คุณต้องศึกษา อืม คุณต้องศึกษา
ฉันไม่ได้อาชีพอ่านข่าวเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ไปดูเรื่องของคุณแอลนะฮะคุณแอลลูกของคุณกรุงศรีวิรัย
โชว์หลักฐานการเป่าแอลกอฮอล์ผลเป็นศูนย์บอกไม่มีคนช่วยเหลือเลยนะครับ
เรื่องนี้นะฮะจากที่แอลกมลวันเนี่ยนะฮะ
หรือว่ากระมวลวันสุธินเผือกเป็นลูกสาวของทางคุณกรุงศรีวิรัยนะครับ
ซึ่งเป็นสสพรรคพลังประชารัฐ ขับรถตู้เสียหลักนะฮะพุ่ง
ชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางเสียหายไปเก้าคัน
โชคดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
โดยเหตุทั้งหมดเนี่ยไปเกิดขึ้นที่หน้าร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งครับ
ที่ตะบนหนองปลือบังละมุงที่ชนบุรีนะครับ
ต่อมาครับตำรวจก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกาย
นี่ฮะมาแบบนี้ครับแล้วก็ชนแบบนี้ฮะ

โดยระบุบอกว่าขออนุญาตชี้แจงประเด็นแอลกอฮอล์นะฮะ
แล้วก็เรื่องของแอลที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้
ตอนนี้เนี่ยนะได้รับประเด็นต่างเป็นต่างนานา

บอกเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยขอชี้แจงในพื้นที่ตรงนี้เลยดีกว่า
เมื่อคืนได้เดินทางมาพัทยากับคุณแม่และน้องชาย
แล้วขากลับจากงานวันเกิดของคุณน้าของแอล
คุณน้าเนี่ยเป็นผู้แอลเนี่ยเป็นผู้ขับเอง
กำลังขับกลับโรงแรมอยู่ดีเกิดอาการวูบคล้ายภาพตัด

รู้ตัวอีกทีคือรถเนี่ยพุ่งชนกันที่จอดอยู่ถนนไปแล้ว

รถยนต์ที่จอดอยู่ทั้งหมดเก้าคันทั้งเก๋งและมอเตอร์ไซค์
พอรู้สึกตัวอีกทีก็รีบเดินลงไปถามหาคนเจ็บทันทีไม่ได้หนีไปไหน
จากนั้นก็เดินทางไปที่สพพัทยาโดยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ปรากฏผลเนี่ยเป็นศูนย์
ไม่ได้มีการดื่มใดทั้งสิ้น
และไม่ได้มีใครช่วยเหลือในด้านไหนเลย
หลังจากนั้นก็แสดงความรับผิดชอบกับผู้เสียหายทุกคนด้วยความจริงใจ
โดยตรงนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของประกันต่อไป

ต้องขอโทษพี่นักข่าวด้วยที่ไม่ได้รับโทรศัพท์

อย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่า

แต่เห็นว่าใกล้มากเลยก็เลยขับเอง

เป็นคนที่มีปัญหาในการวูบ
ซึ่งเขาก็โชว์ผลตรวจแอลกอฮอลตอนที่เขาเป่า
นะ นะฮะ อีกหนึ่งข่าวครับวันนี้ที่ศูนย์วิทยุกู้ชีพประการรับแจ้งว่า มีหญิงคลอดลูกในรถยนต์น่ะหน้าบริษัทแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
จึงรีบให้การช่วยเหลือปรากฏว่าไงรู้ไหมผู้หญิงคนนี้
กำลังจะเล่า อายุยี่สิบห้าปีอะอยู่บริเวณเบาะหลัง
ทะเบียนรถหน่อยไหม หนึ่งสองแปดสี่ ทำไมฮะ ถ้าลูกผู้ชายจะแม่นเลยนะแม่
หนึ่งสองแปดสี่ คลอดลูกชายเว้ย คือไปถึงปุ๊บเนี่ยจริงเหรอ นั่น
สองแปดสี่หนึ่งไม่ไม่เห็นจะเคยออกเลย คือตอนนั้นอะคลอดลูกชายออกมาแล้ว
สภาพเด็กเนี่ยตัวแดงร้องเสียงดังเลยล่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยกู้ชีพแล้วก็ช่วยเหลือทั้งแม่แล้วก็เด็กนำส่งโรงพยาบาล
ญาติของหญิงสาวที่เพิ่งคลอดเปิดเผยว่าตนกับเพื่อนเนี่ยออกไปกินข้าวข้างนอกจู่ๆเนี่ย
แม่ก็โทรมาบอกน้องปวดท้องน้องปวดท้องน้องเหมือนจะคลอดลูกจึงรีบโทรหาเจ้าหน้าที่สักพัก
หัวเด็กเนี่ยเริ่มโผล่ออกมาแล้วแต่พยาบาลเนี่ยยังมาไม่ถึงพยาบาลจึงคุยโทรศัพท์
บอกเอางี้นะคะคือบอกวิธีการบอกให้เตรียมตัวยังไงอะไรยังไง
แล้วบอกให้น้องเนี่ยค่อยเบ่งลูกมาในที่สุดบทคนมันจะคลอดง่ายก็คลอดง่ายจริงเนาะ
อืม ตักออกมา กู้ภัยไม่ไปถึงเลยอะ เออเด็กออกมาแล้วคลอดออกมาแล้วอะ อ๋อเหรอคะ
หนึ่งสองแปดสี่ อืม ถ้าสมมุติเป็นเด็กผู้ชายจะยังไงแองจี้
แม่นแม่หมายว่าจะถ้าเป็นเด็กผู้ชายเลขจะแม่นแบบเหมือนมีโอกาสถูกอะไรอย่างเงี้ย
บวกต้องลบต้องอะไรไหม ถ้าเด็กผู้ชายก็บวกหนึ่งเด็กผู้หญิงก็ลบหนึ่ง
เหรอ มันเพิ่งออกไปป่ะ ใช่ มันออกมันออกศูนย์แปดแปดศูนย์ไม่เหรอ
แปดห้า เหมือนแปดห้ามันเพิ่งออกไปไม่นานมานี้เองอะ อืม คุณคุณเนาะแปดห้า นางราคา
อากาศ เตรียมเตรียมกันหรือยังคะเสื้อหนงเสื้อหนาวนี่คนนี้เตรียมหนาวก่อนใครเพื่อนแล้วนะ
ทุกปีหน้าหนาวค่ะภาคใต้จะเจอมรสุมอยู่แล้วปีนี้ก็เหมือนกัน
แต่ปีนี้เขาก็เฝ้าระวังกันอยู่นะคะแต่ว่าไล่ไปก่อน
เขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอากาศจะเย็น
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศเย็นจากจีนนะคะ

เคลื่อนลงมาปกคลุมที่อีสานแล้ว
แล้วก็จะไล่มาที่เหนือกลางแล้วก็ตะวันออก
ซึ่งภาคใต้ก็จะเจอหย่อมความกดอากาศต่ำ

อ่าวไทยทะเลอันดามันฝนตกหนัก
ก็ต้องระวังอันตรายทั้งเรื่องของฝนตกหนัก
ฝนตกสะสมน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง
ลมอ่าวไทยตอนล่างสูงประมาณสองเมตรค่ะ
ส่วนทางฝั่งอีสานเหนือกลางใดก็ตามก็

คือกรุงเทพมันอาจจะไม่ได้หนาวขนาดนั้นแต่ว่าทางภาคเหนือ
หรือว่าแบบยอดดอยหรือว่าอีสานยอดภูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะเตรียมเผื่อไว้หน่อยเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ
เดี๋ยวเกิดถ้าอยู่มันหนาวฉับพลันขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายกันนะคะ

ใช่คือบ้านเรายังไม่เท่าไหร่แต่ว่าเมืองนอกตอนเนี้ย
เมืองนอกตอนนี้หนักมากคือจริงถ้าเริ่มต้นมาตั้งแต่อเมริกา
แล้วที่แบบหิมะตกหนักมากแต่ตอนนี้อังกฤษอะ
หนักถึงขั้นสนามบินหลักสามสนามบินในลอนดอนคือ
ต้องมีทั้งแบบยกเลิกเที่ยวบินแล้วก็ดีเลเที่ยวบิน
บางทีก็ต้องให้เปลี่ยนเส้นทางการบินไปลงสนามบินอื่นเลย
กงตอนนี้มันหนาวแล้วเนาะเธอเนาะที่เธอเคยไปไปมาเกาะตอนนี้
น่าจะน่าจะประมาณแปดเก้าองศา
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ฮ่องกง ที่ไหน

คือเหมือนแดดบ้านเราตอนนี้แดดเป็นแดดหน้าหนาว
คือแดดเปรี้ยงแดดแรงแต่ว่าอากาศมันดันไม่หนาว

เมื่อก่อนไปมา สิบสามใช่ไหม สิบสามองศา
องศาฮ่องกงสิบห้าแล้ว ก็คือมันไม่

เนี่ยหลายคนบอกว่าสัตหีบเริ่มเย็นแล้ว

สนามบินทั้งฮิตโทร ทั้งแกตวิก ปารีสศูนย์

ก็คือยกเลิกประเทศไทยเหรอเธอ ประเทศไทยเอาตรงจุดไหน
ประเทศไทยกรุงเทพ ยี่สิบเก้าองศา ยี่สิบเก้า อุ้ย หลักสอง พรุ่งพรุ่งนี้เหรอคะ เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ วันนี้ตอนนี้ยี่สิบเก้าองศา แล้วถ้าพรุ่งนี้
หนองคายเธอดูหนองคายสิ ฮะถ้าพรุ่งนี้อะไหนขอดูพรุ่งนี้ ไม่ใช่กรมอุตุนี่
กรุงเทพพรุ่งนี้เช้าอะยี่สิบสาม

วันก็ยี่สิบเก้าอยู่ดีค่ะ เออแค่ ใช่ไหม

พอกันนะเชียงใหม่ต่ำสุดอยู่ที่สิบเจ็ด แต่ที่วันนั้นที่ที่แม่อ่านอะคือสิบสี่
จะหนาวที่สุดวันที่สิบสี่แต่สิบสามจะเริ่มหนาว
ขอให้มันขอให้มันไม่ร้อนพอแล้วเนาะไม่ต้องไปหวังหนาวอะแค่ไม่ร้อนอะ
ไม่ได้ซื้อกันหนาวแล้วแม่ซื้อมาไม่ใส่เลยอะ
เดินมาสิใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสตูดิโอ
จริง พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ไปฮือฮาเขียดเผือก

ไม่ใช่เขียดแต่เขียดตัวขาวอันนี้แปลก
เขียดเผือก ทำไม อ่ามาสิ เออ ขอดูหน่อยเขียดเผือกเป็นไง ข่าวจริงข่าวไหม

ดูเลขก่อน ไหนเขียด ไหนเขียด เออ
ลองที่เออลองหาเขียดดูสิ เผือก ค่อยๆแพนลงมานี่อันนี้ถือว่าเผือกเผือกเผือก เดี๋ยวก่อนอันนี้น้องไม่โดนโรยแป้งใช่ไหมคะ

เขียดเผือกว่ะ

อยู่หน้าหิ้งพระทุกทั้งวันโกนวันพระเนี่ยจะออกอ้าวทำไมเปลี่ยนสี
มันเห็นกล้องไง แต่นี่เผือก อืมก็ไปดูฮะเขาบอกว่านางสานางวิมลเนี่ย
รวดเร็วเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าตอนแรกเนี่ยเจ้าของบ้านก็ไม่ได้สนใจหรอก
มันก็คือเป็นเรื่องปกติเนี่ยแต่เริ่มมาสังเกต หลับตา
นับวันว่าเขียดตะปาดใช่ไหมฮะเผือกตัวเนี้ยจะออกมาให้เห็นอีกหรือเปล่า
ฟังเสียงกันหน่อยไหม เห็นเขาจนเป็นปกติ
เป็นญาติคนหนึ่งเนี่ยในบ้านเรา เขาก็เห็นเราเขาก็จะหลบ เวลาเขาตามปกติเขาเขาก็จะออกมาอยู่เขาตามปกติ ที่ถ้าเขาชอบอยู่
ที่จะอยู่ในใจกันแต่ก็ตรงกระถางทูบเขาก็จะมานอนเล่น จามเราก็เห็น เหมือนนะ ใช่ซึ่งเขาบอกว่ามันก็แปลกคือพอวันรุ่งขึ้นเนี่ย
เขียดตัวเนี้ยก็จะหายไปไปอยู่ที่อื่นพอถึงวันโกนวันพระ
ก็จะออกมาให้เห็นอีกส่วนตัวคิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านไปแล้ว
ในส่วนของเรื่องโชคเนี่ยก็มีตรงกับเลขหลังหวยออก
เลขที่เคยจุดไว้เนี่ยจุดจุดจุดเธอ
เคยคิดไว้เนี่ยจากการจุดทูปเสียงทายเนี่ย
เท่าที่จำได้สี่ห้าครั้งออกทั้งสองตัวสามตัวเลย
เขาว่าอย่างนั้นหนึ่งหกหนึ่งทับสองกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
ทำไมในโซเชียลบอกว่ามันก็สีปกติของมันนะคะ
จริงป่ะ บางคนบอกว่าที่บ้านก็มีสีนี้เหมือนกัน
จริงเหรอจริงป่ะมันจะเป็นตัวสีเขียวไม่ใช่เหรอ

ทุกทีมก็จะเหมือนก็ก็ เขาบอกว่าเขตสีนี้อยู่แล้ว
กูเกิลเขียดก่อน แต่เขาบอกว่า เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองอะไรนั่นน่ะถ้าสมมติออกก็ถือว่าเขียด
มีสองแบบนะเขียดที่คนกิน
นะมันอาจจะไม่ใช่เขียดมันคือตะปาดหรือเปล่าที่เป็นสีนี้นี่ไง นี่ไง

นี่นี่สีเดียวกันไหมพี่มดนี่ตัวนี้สีเดียวกันเลย ไม่เผือกค่ะ พี่บอกเขียดตะปาดไงกำลัง เออมันคือตะ

เอาอีกแล้ว ถ้าจุดทูปแล้วรวยคงจะรวยกันหมดทุกคน จริง
เราก็คงจะรวยกันทั้งประเทศแล้วล่ะ
เออนี่ไงนี่ไงสีนี้สีนี้นี่นี่ ใช่ป่ะ

มันชอบมันชอบนี่ไงมันชอบกระโดดใส่โคนที่สูงอะ
มันคนละสีแต่เมื่อกี้ที่ตอนแรกถ้ารูปแรกเอาเอาเอาเปิดคลิปข่าวออกมา
ตอนแรกเลยทำไมมันข่าวขนาดนั้นอะ ข่าว ข่าวอะไร ขาว เออนี่อะ
ขาวนะ แต่ฉันว่ามัน นี่นี่เทียบเทียบ เดียวกัน เดียวกัน เหรอ เออปรับสีตาม
เขียนตะปาดเนี้ยเขียนตะปาดไงก็เป็นเขียนตะปาดที่มันดูเล่นน้ำ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่
เป็นสีนี้เลย สีนี้ใช่ไหม อ่าจบค่ะแล้วอ่านข่าวให้เสียเวลา เออ
ทำไมคะก็คุณป้าเขาเชื่อเขาบอกว่าเป็นเขื่อน
เนี่ยทุกคนบอกน้องขาวอยู่แล้ว เขาบอกเขาเลี้ยงเป็นเพื่อนเขาเลย
เลี้ยงเป็นเพื่อน ก็บอกว่าวันพระวันโกนจะออกมา เออมันคุยกันหรือเปล่า
หมดเวลาไปสามนาทีอ่านเขียนแต่ปาก โอเคไป ไปดูเรื่องนายกับใบเฟิร์นบ้างนะครับ
ควงคู่เที่ยวเยาวราชหวานทะลุแมสแฟนคลับกรี๊ดกันอื้ออึงอะ
ไปดูหน่อย นี่นะฮะ ไหนน้ำเอ้ย มันก็ต้องออมเออเนี่ยน้ำต้องนิ้วต้องไวนะลูกนะ ไหน
เห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ค่ะ น้ำน้ำ

เนี่ยนะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทั้งสองคนก็ไปทานข้าวนะฮะ
ไปเดินทานซื้อขนมขนมอะไรกินกันแล้วก็ไปกันแบบที่ สบาย
เขาเคยบอกว่าถ้าเกิดจะทำให้ใบเฟิร์นแบบไปชีวิตปกติอะใช้ชีวิตปกติได้ข้างนอกได้ปกติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาจะได้ไปข้างนอกด้วยกันได้ไปจะเดินจุงมือกันซื้ออะไรกินอะไรมันก็เป็นเรื่อง ปกติแล้วไง
คือเพราะว่าเขาก็ชัดเจนแล้วว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่คือส่วนที่ดีถูกไหม ใช่ ใช่ค่ะ
อีกคู่นึงต้องบอกว่าเป็นคู่แบบเอายังยังไม่ยัง
ยังเหรอ อะโอเคเดี๋ยวกลับมาครับ ปิดเบรกค่ะ
มีเสื้อมีเสื้อแบบใหม่ไหม ของใหม่ดาวิใครจะ พี่หนุ่มจะใส่เหรอคะ
เสื้อแบบใหม่ดาวิกา เสื้อของนางคืออะไรอะ มันใส่ไหมนะ
พี่ใหม่ตัวเล็กมากอะ คือเสื้อแมวเหรอมันไม่ได้ มันใส่ได้เหรอ
แล้วนางใส่ได้ไหมแองจี้ ใส่ได้ ได้อะ
มันยืดอยู่นะ ยืดเวอร์ แต่คือตัวนางเล็กอะ
เอาง่ายๆคือเกล้าเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวก็โพสต์คลิปนางเอกโชว์เสื้อที่เพิ่ง
เอฟมาขนาดนี้ต้องใช้ว่าเล็กจิ๋วเลยเหมือนกับเสื้อหมาแมวอะ

ใจว่าหนูจะใส่ ได้ไหม ไหน ขอขอกางเสื้อสิ หนู ไม่รู้แม่หนูสั่งไปแล้วมันมาอย่างเงี้ย

ใส่ได้สวยเป๊ะแถมแอบเซ็กซี่ไม่เบานะฮะ

ใต้โพสต์ด้วยว่าตำนานเสื้อหมาแมวเสื้อเด็ก

คือตัวนางผอมด้วยเนอะ ตัวนิดเดียว

ได้ว่ะ ให้เขาเถอะ ยอมค่ะ
โอเคไปหาใส่เท่านั้นแหละ

พักเดี๋ยวมิ้นต้องไปอ่านข่าว
คุณอุ๋ยนะ ตามดูข่าวนั้นอยู่นะ ใช่ค่ะ

มีคนบอกให้เล่าให้เหมือนพี่หนุ่ม พรุ่งนี้ก่อนครบธงชาติสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่สด
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา